เรื่องราวที่ต้องตรวจสอบเช่น เดียวกันหลายคนได้รับ forward มาแล้วตกใจ ครับ
มีเหตุการณ์แบบนี้ในประเทศไทยด้วยหรือ
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถนนเพชรเกษมที่จังหวัดประจวบคีริคัน
เป็นส้มเรือใบปกติเนี่ยเวลามิจฉาชีพเขาจะวางแผนจะเจาะยางอะไรแบบเนี้ย
ก็จะเอาตะปูไปวางใช่ไหมคะ อันนี้มาในรูปของผลส้มแล้วมีตะปูฝังอยู่เต็มเลย
หลายคนก็อุ้ยภาวะให้รีบตรวจสอบกันใหญ่เลยนะคะว่าเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์เรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ ที่ที่
ไม่ใช่ที่บ้านเราไม่ใช่ถนนอะไรนะ
ไม่ใช่เพชรเกษม ไม่ใช่เพชรเกษมที่ประจวบอย่างที่อ้างกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
เกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งบนเกาะชาวา
ขณะที่ผู้ใช้ถนนเนี่ยกำลังขับขี่ไปบนถนนเส้นนี้นะคะ
เขาสังเกตเห็นผลส้มร่วงอยู่บนถนนจำนวนนึง

ผู้ใช้รถคันดังกล่าวก็เลยลงไปเก็บผลส้มขึ้นมา
ปรากฏว่าผลส้มเนี่ยมีตะปูเสียบอยู่ ห้าถึงแปด ตัวยาวประมาณ สี่ เซนติเมตร
อย่างที่เราวงให้ดูโอ้โหดูนี่สิปลายเนี่ยแหลมเลยนะคะ
พร้อมที่จะเจาะยางให้ลมรั่วกันเลยทีเดียว
ขณะที่ตรวจสอบแล้วภาพนี้อะเช็คก่อนแชร์แล้ว
ไม่ไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ
แต่ว่าที่ประเทศไทยเองเนี่ยตรวจสอบแล้วก็ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ว่าถ้าขับขี่ประสบปัญหาเหยียบส้มเรือใบหรือว่าเหตุฉุกเฉินอื่นๆเนี่ย
สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนตำรวจทางหลวงค่ะ
เมมเบอร์เอาไว้เลย หนึ่งหนึ่งเก้าสาม หนึ่งหนึ่งเก้าสาม นะคะ
หรือว่าตู้ยามตำรวจทางหลวงที่มีอยู่ทุกอำเภอนะคะ
เจอสถานการณ์แบบนี้โทรกริ้งกร้างไปได้เลย
แต่ตอนนี้คนไทยไว้ใจได้ละวางใจได้
คนจะขับลงใต้เนี่ยไม่ใช่เหตุการณ์ที่ ไทย เออ
ไม่ใช่นะฮะแล้วก็เหตุที่อาวุธต่างเรียกว่าเรือใบ
หมุนตะปูเรือใบเนี่ยเพราะมันมีที่มาที่ไปจริง
อาวุธนินจาชนิดหนึ่งคุณเคยเห็นในหนังไหม?
หรือว่าในละครในการ์ตูนมันจะเหมือนเป็นแฉกแล้วมีอันหนึ่งที่ตั้งขึ้นมา
เวลาวางกับพื้นมันจะมีแหลมอันหนึ่งที่ตั้งขึ้นมา

แบบ เอาอาวุธ นินจาที่ มีขึ้นมาด้วย ชี้ไปคนละทิศละทาง
ใช่เขาก็เลยเอาตะปูบ้านเรามีการเอาตะปูมาดัดแปลงแล้วดัดขึ้นไป
ให้มันตั้งแล้วก็มีฐานไว้แล้วไปวางตามถนน

เรือใบเป็นความหมายของอาวุธนินจา
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นส้มเรือใบเพราะมีตะปูเรือใบอยู่ข้างใน
ความรู้แน่นแต่เอาเป็นว่าขับรถใช้รถใช้ถนนก็ระวังด้วย
เป็นผู้ หญิงเนี่ยเนาะขับออกต่างจังหวัดคน เดียวอาจจะอันตรายนะคะ ใช่ครับเออ
แต่ว่าข่าวนี้เช็คก่อนแชร์แล้วเป็นข่าว ครับ
มั่ว ใช่ค่ะ เขามั่วเขามั่วเป็นของต่างประเทศนะฮะ